มาต่อกันที่เรื่องของการตรวจสอบที่ดินของสำนักปฏิบัติธรรมสาขาของวัดพระธรรมกาย ครับ อืม
ซึ่งรองอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาขาของศูนย์ปฏิบัติธรรมของวัดพระธรรมกาย
เพื่อที่จะตรวจสอบเอกสารการได้มาของพื้นที่ที่ดินแห่งนี้เกือบห้าร้อยไร่
เบื้องต้นพบว่าที่ดินครึ่งหนึ่งไม่มีเอกสารครอบครองนะคะ
รวมทั้งพบว่าวัดนำที่ดินไปจัดสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรม
โดยที่ไม่ได้ขออนุญาตเปลี่ยนวัตถุประสงค์จากภาครัฐด้วยนะคะ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะจากคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ

รองอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการยืนยันนะครับว่า

ยังไม่มีการขออนุญาตในการเปลี่ยนวัตถุประสงค์ในการครอบครองพื้นที่แต่อย่างใดครับ
ซึ่งตรงนี้นั้นถือเป็นการผิดระเบียบตามกฎหมายนะครับ
ขณะที่เนื้อที่กว่าห้าร้อยไร่นั้น
ทางเจ้าหน้าที่พบนะครับว่ามีเอกสารสิทธิ์มาชี้แจงเพียง สองร้อยเก้าสิบ ไร่เท่านั้นครับ
กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ลงพื้นที่ตรวจสอบ World Peace Valley เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา
ซึ่งเป็นหนึ่งในศูนย์ปฏิบัติธรรมของวัดพระธรรมกาย
ก่อสร้างในพื้นที่ของนิคมสร้างตนเองลำตะคองจังหวัดนครราชสีมา
หลังโฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายออกมาชี้แจงว่าการก่อสร้างมีการขออนุญาตเจ้าของพื้นที่อย่างถูกต้อง
จากการลงพื้นที่ตรวจสอบพบนะครับว่าพื้นที่ของ World Peace Valley ส่วนหนึ่งก่อสร้างในเขตพื้นที่นิคมสร้างตนเองลำตะคอง
ในขนาดพื้นที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ไร่ ในจำนวนนี้มีเอกสารสิทธิ์เพียง สองร้อยเก้าสิบสอง ไร่ ส่วนอีก สองร้อยห้า ไร่นั้นยังไม่พบเอกสารสิทธิ์มาชี้แจง
นอกเหนือจากนั้นพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่รัฐจัดสรรให้กับชาวบ้านในการทำการเกษตรนะครับครอบครัวละไม่เกินห้าสิบไร่และต้องถือครองเกินกว่าระยะที่รัฐกำหนดคือสิบปี
จึงจะสามารถออกเป็นโฉนดเปลี่ยนวัตถุประสงค์ในการครอบครองและเปลี่ยนมือไปยังบุคคลอื่นได้แต่ต้องมีการขออนุญาตจากอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการก่อน
ยังไม่มีการแจ้งเปลี่ยนวัตถุประสงค์ในการครอบครองแต่อย่างใด
ซึ่งถือเป็นความผิดตามกฎหมายชัดเจน
ทางด้านนายณรงค์คงขำรองอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการเปิดเผยนะครับว่า
มีการก่อสร้างขึ้นโดยได้รับอนุญาตจากอบตโป่งตาลองในการก่อสร้าง
แต่สิ่งที่ผิดระเบียบคือไม่ขออนุญาตเปลี่ยนวัตถุประสงค์จากภาครัฐก่อน
ซึ่งจะต้องมีการเอาผิดย้อนหลังทั้งหมดทุกแปลง
รวมถึงจะต้องตรวจสอบว่านอกเหนือจากพื้นที่ของนิคมสร้างตนเองแล้ว
ยังมีพื้นที่อื่นที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้บุกรุกหรือไม่
แต่จากการตรวจสอบภาพถ่ายทางอากาศ
ยังพบนะครับว่ามีพื้นที่ใกล้เคียงกับศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้
มีสิ่งปลูกสร้างในลักษณะเดียวกันอีกหลายร้อยไร่
ซึ่งจะต้องเร่งตรวจสอบให้ผู้ครอบครองนำเอกสารสิทธิ์มาชี้แจงต่อไปครับ
ภายหลังจากนั้นที่ดินที่เหลืออีกกว่าสองร้อยไร่ที่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์มาชี้แจงนะครับ
ทางอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการยืนยันนะครับว่า

ซึ่งหากไม่มีมาชี้แจงนั้นจะถือว่าเป็นการบุกรุกและมีความผิดตามกฎหมายครับ
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
ขอบคุณคุณภูริพัฒน์นะคะ สองร้อยห้า ไร่จาก สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ไร่ที่ยังไม่สามารถชี้แจงได้ถึงเอกสารการครอบครอง
และย้ำว่าจะต้องชี้แจงภายในวันนี้